ไปเริ่มกันที่เจ้ามุ้ยธุรศิลป์แดงดาค่ะวันนี้ก็จะเดินทางกลับมาถึงที่ไทยแล้วนะคะ
ก่อนที่จะไปรายงานตัวเพื่อเข้าแคมป์ฝึกซ้อมสู้ศึกเอเชียนคัพ
ที่จะแข่งขันกันมกราคมปีหน้านี้ค่ะ
เจ้ามุยธุรสินแดงดานะคะจะเดินทางกลับถึงที่ไทยวันนี้ค่ะ
หลังจากไปเที่ยวพักผ่อนกับครอบครัวที่ฟูกูโอกะ
ที่เจ้าไม้ที่เจ้ามุ้ยค่ะย้ายไปเล่นหนึ่งฤดูกาลด้วยสัญญายืมตัวจากทีมเมืองทองยูไนเต็ดนะคะ
ก็จะเข้ารายงานตัวกับทีมชาติไทยในวันพรุ่งนี้ค่ะเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะคะ
และหลังจากนั้นค่ะก็จะเดินทางไปที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตวันที่ สามสิบ ธันวาคมนะคะ
มีการอุ่นเครื่องแบบปิดกับทีมชาติโอมานที่เข้ารอบสุดท้ายด้วยค่ะ
แล้วก็เป็นคู่แข่งของทีมชาติไทยในรอบแบ่งกลุ่มนะคะ
ประกาศรายชื่อผู้เล่น ยี่สิบหก คนแรกออกมาแล้วค่ะ
ปรากฏว่าไม่มีชื่อของโอมานอับดุลรามานจอมทัพตัวเก่งที่โชคร้าย
บาดเจ็บที่เข่าขวาอย่างหนักจากเกมลีกเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา
แล้วก็ไม่สามารถหายทันกลับมาช่วยทีมนะคะ
รวมถึงอิสมาอิลมาต้ากองหน้าวัยยี่สิบวัยสามสิบห้าปีที่กระดูกโหนกแก้มแตกต้องเข้ารับการผ่าตัด
อาลีมับครูดค่ะ แล้วก็อาเมดคาลิลนะคะ สองดาวยิงตัวเก่งที่เคยทำประตูทีมชาติไทยในศึกฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด รอบคัดเลือก สิบสอง ทีมสุดท้ายโซนเอเชียด้วยค่ะ
เกมแรกวันที่หกมกราคมจะเจอกับอินเดียนะคะ
ส่วนนัดที่สองเจอกับบาเรนวันที่สิบมกราคม
ปิดท้ายนัดสุดท้ายเจอกับเจ้าภาพกับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะคะ สิบสี่ มกราคมค่ะ